ต่อไปนี้เบรกนี้จะเริ่มต้นด้วยดราม่าระหว่างทนายตั้มกับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ถือว่าเป็นคู่กัดคู่ฟัดคู่ใหม่
แต่จะขอเริ่มจากนะครับปฏิกิริยาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก่อน
มีมติที่จะคืนเงินบริจาคสามล้านบาท
ให้กับนายชูวิทย์กระมวลวิสิตเพราะว่าไม่สบายใจ
ที่มาของเงินที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล

ข้อเท็จจริงกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิต
มามอบเงินบริจาคจำนวนสามล้านบาท
ให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานั้น นะครับ
ความประสงค์ของคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่า
จะสนับสนุนกิจกรรมของภาควิชา นะครับกายวิภาคศาสตร์
แต่จากข้อมูลที่ปรากฏตามข่าวแน่ชัดแล้วว่า
เป็นเงินที่อาจเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่อาจจะผิดกฎหมาย
ซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
ยืนยันว่าติดต่อนายชูวิทย์ไปแล้ว
เพื่อจะคืนเงินจำนวนสามล้านบาทให้กับนายชูวิทย์
แล้วก็จะพยายามให้นายชูวิทย์นั้นมารับเงินโดยเร็วที่สุด
หลายคนสงสัยว่าตอนเอาไปบริจาคคุณชูวิทย์
หอบสามล้านเป็นเงินสดๆไปหรือเปล่า
ทางคณะแพทย์ก็ชี้แจงบอกว่า
ในอดีตแต่ละคนอาจจะมีประวัติอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องหมายว่าตัวเงินนะฮะ
ถ้ามาจากตัวของตัวเองที่อยากบริจาคก็เป็นสิ่งที่เราสามารถรับได้อย่างเต็มที่ครับ
แต่อันนี้คุณชูวิทย์ก็บอกว่าเขาก็มีเจตนาดีอยากจะบริจาค
แต่เนื่องจากเงินที่เราทราบในขณะนี้มันไม่ได้เป็นเงินของคุณชูวิทย์
จากข่าวแล้วก็ข้อมูลที่เราทราบอยู่ในขณะนี้ครับ
อันนี้จะเป็นเงินที่เราต้องคืนคุณชูวิทย์เพื่อให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมครับ
ก็หมายความว่าถ้าเป็นเงินของคุณชูวิทย์เองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางศิริราชก็สะดวกใจแล้วกว่าที่ไม่มีที่มาแบบนี้
ถูกต้องครับแน่นอนที่สุดครับ
แต่ว่ามันตรงกันข้ามกันกับอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่เขาก็มีเหตุผลของเขา
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ดีลกพิยโยไทย
คณะแพทย์ยังไม่ขอนะครับ
ยังขอไม่คืนเงินบริจาคสามล้านบาทให้นายชูวิทย์
ท่านชี้แบบนี้ให้เหตุผลแบบนี้บอกว่า
ธรรมเนียมของการบริจาคคือความหวังดีของผู้บริจาค
ส่วนจะเป็นเงินมาจากส่วนไหนไม่ได้เป็นประเด็นที่จะไปตัดสิน
ขอยึดหลักของผู้บริจาคเอาไว้ก่อน
โดยคณะแพทย์ยืนยันว่าในแนวทางการปฏิบัติที่โปร่งใสตรวจสอบได้
ขอให้ทางกฎหมายมีความชัดเจนอย่างไรแล้วโรงพยาบาลพร้อมจะยึดหลักและปฏิบัติตามครับ